มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับ
มาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับมุ่งหน้าจะไปภาคเหนือ
แต่ไปเกิดการเสียหลักแหกโค้งบนถนนที่สุพรรณบุรี
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่ง

ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักแหกโค้ง
บริเวณโค้งสวนแตงถนนมาลัยแมน

ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

จะเห็นว่ามีกลุ่มบิ๊กไบท์ขี่ไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณสิบคัน
ขณะเดียวกันรถบิ๊กไบท์คันดังกล่าว

ถลายไปกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขาขวาหักและมีแผลถลอกตามลำตัวหลายแห่ง
ส่วนหญิงที่ซ้อนท้ายกระเด็นออกจากตัวรถ
หมุนตีรังกาจนหมวกกันน็อกหลุด
และกระเด็นข้ามไปอีกฝั่งถนนจนเสียชีวิตขาดที่
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายและคนเจ็บ
เป็นสามีภรรยากันเป็นชาวมาเลเซียทั้งคู่
รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนขี่รถบิ๊กไบท์จำนวน ยี่สิบ คัน
เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียแบบเป็นกลุ่มทัวริ่ง
เพื่อจะมุ่งหน้าไปเที่ยวที่จังหวัดตาก
โดยนายมะยาดีบินอับดุลมะมานอายุหกสิบปีเป็นคนขี่
และมีนางสุเรนีบินเตาะมนอายุห้าสิบปีนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
โดยเมื่อขี่มาถึงจุดที่เกิดเหตุบริเวณโค้งสวนแตง

คาดว่าคนขี่น่าจะไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง
ประกอบกับรถบิ๊กไบท์ขี่มาด้วยความเร็วสูง
จึงทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งจนพลิกคว่ำ
นายอัศวินพรหมมาศเจ้าหน้าที่สมาคมร่วมใจสวนแตง
หนึ่งในกู้ภัยที่เข้าให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
เปิดเผยว่าทุกปีจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ขับรถบิ๊กไบท์มาท่องเที่ยวในประเทศไทย

และมักจะเกิดอุบัติเหตุตรงโค้งนี้บ่อยครั้ง
แต่ปีนี้หนักหน่อยเพราะมีผู้เสียชีวิต
ซึ่งโค้งดังกล่าวหากไม่ชินเส้นทาง
ขับมาด้วยความเร็วมักจะหลุดโค้ง
ซึ่งหลังรับแจ้งเหตุเพียงไม่กี่นาที
กู้ภัยก็มาถึงและร่วมกันปฐมพยาบาล
โดยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ส่วนผู้ตายส่งศพชนะสูตร
ส่วนใหญ่เขาจะขับรถขึ้นเหนือเที่ยวเที่ยวในประเทศไทยครับ
มาทุกปีครับ แล้วก็จะคว่ำทุกปี
ชาวมาเลเนี่ยจะมาโค้งเนี่ยคว่ำทุกปี

ทางพันธุ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอม

ผู้ประสบเหตุน่าจะไม่ชินเส้นทาง

ผู้ขับขี่และผู้ตายเป็นสามีภรรยากัน
มีใบขับขี่ไดวิ่งลายเส้นถูกต้องตามกฎหมาย
มีพาสปอร์ตประทับตาเข้าประเทศไทยตามกฎหมาย
ซึ่งจากการสอบปากคำเพื่อนที่มาด้วยกัน
บอกว่ากลุ่มผู้ตายเข้ามาประเทศไทย

ขับรถบิ๊กไบท์หรูราคาเกือบสองล้านบาท

จุดหมายที่ภาคเหนือเข้าประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ผู้บาดเจ็บขับมาด้วยความเร็วเกิดลื่น
เพราะไม่ชินเส้นทางจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
เบื้องต้นทางตำรวจสภเมืองสุพรรณบุรี

ส่วนผู้บาดเจ็บยังนอนพักรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอาการยังสาหัส
ส่วนการดำเนินคดีต้องเป็นไปตามกฎหมายไทย

เพราะต้องรอผู้บาดเจ็บรักษาตัวให้ดีก่อน
ขณะที่รถบิ๊กไบท์คันเกิดเหตุ

ซึ่งน่าเหลือเชื่อรถคันดังกล่าวเสียหายเล็กน้อยเท่านั้น
ขณะเดียวกันกลุ่มเพื่อนชาวมาเลเซียที่เหลือ
คาดว่าน่าจะขับรถไปเที่ยวต่อตามปกติแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน